คุณผู้ชมดูเหตุฆาตกรรมโหดเหตุนี้หน่อยค่ะ

ชาวบ้านเขาไปทอดแหแล้วเจอศพลอยอยู่ในทะเล
โดนเอาเชือกไนลอนผ้าขาวม้ามัดมือมัดเท้า
แล้วก็มัดคอค่ะโอ้โหเป็นการฆ่าอย่างโหดเยี่ยมเลยนะคะ
ทีนี้ก็ต้องไปตามต่อคนก่อเหตุคือใคร
เพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็มุ่งปมไปเรื่องของการทวงเงินค่ายาเสพติดนั่นเองนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปเจอศพ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายวรวิทย์ช่วยมากอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นชาวอำเภอเขาชัยสนที่พัทธลุงค่ะ
โดนคนร้ายใช้ผ้าขาวม้ามัดมือมัดเท้า
แล้วก็มัดคอโยนทิ้งทะเลนะคะ
จุดที่เจอเนี่ยเป็นจุดตรงสะพานเฉลิมพระเกียรติ
เชื่อมต่อระหว่างอำเภอควนขนุนพัทธลุง
กับอำเภอระโนธจังหวัดสงขลา
แล้วล่าสุดความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกยศวรรษกระจ่างวง
ผู้กำกับการตำรวจภูทรเมืองพัทธลุง
ก็นำกำลังเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปดูจุดที่เกิดเหตุ
ไปดูหลักฐานค่ะแล้วก็ไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุ

ได้สอบปากคำญาติกับคนใกล้ชิดของผู้ตายแล้ว
ตอนนี้ตำรวจมุ่งปมไปที่เรื่องของความขัดแย้งเรื่องยาเสพติดค่ะ
แล้วตอนนี้ก็กำลังเร่งหาตัวชายวัยรุ่น
เพราะว่าญาติบอกว่าวัยรุ่นคนนี้ มาทวงเงินค่ายาเสพติด

คือมาทวงสองสัปดาห์ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เสียชีวิต
แล้ววัยรุ่นคนนี้นี่แหละขี่มอเตอร์ไซค์ไปรับตัวนายวรวิทย์
ออกจากบ้านในพื้นที่ตำบลควนขนุนจังหวัดพัทธลุง
ตอนค่ำของวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม

ก็เลยคาดว่าวัยรุ่นคนนี้น่าจะมีส่วนรู้เห็น
เกี่ยวกับการตายของนายวรวิทย์นะคะ

ไม่ได้หยิบกระเป๋าเครื่องใช้ส่วนตัวไป
ปกติแล้ว ตัวนายวรวิทย์จะมีกระเป๋าติดตัวตลอดเลย
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องไปไล่ตรวจสอบค่ะ
ดูหลักฐานไล่จากกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คิดว่าวัยรุ่นน่าจะพาตัวนายวรวิทย์ไป
หรือเส้นทางที่คนก่อเหตุใช้ในการหลบหนี
เพื่อเร่งนำตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ครับคดีนี้ก็ต้องติดตามเรื่องความคืบหน้านะครับ